บอกเลยว่าใกล้เข้ามาทุกที
เมื่อวานนี้เขาเดินทางกันไปนี่เลยไปกราบไหว้พระครูยะติธรรมานุยุทธ์นะคะ

ไปถวายสังขทานกันมาด้วยเพื่อเป็นสิริมงคล
ก่อนที่อาจารย์แป๊ะจะมอบวัตถุมงคลให้เป็นเหรียญพญาเต่าเรือนค่ะ
หลวงพ่อแป๊ะรุ่นรวยสุดและตะกรุดมหารูดยันฤษีแปลงสาร
โอ้โหเก็บไว้ติดตัวเพื่อป้องกันภัยและประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนานั่นเอง
หลังจากนั้นค่ะก็เดินทางเข้าไปกราบที่ตักพระเงินพระทอง
แล้วก็นำเอาธนบัตรฉบับใบละหนึ่งร้อยบาทนี่นะคุณ
แลกเปลี่ยนกับธนบัตรพระเงินพระทอง
ซึ่งบรรดานักเสี่ยงโชคต่างก็ขอดูเลขหน่อยขอดูหน่อยได้ไหมที่เปลี่ยนมาน่ะเป็นเลขอะไรนะคะ
ขึ้นอยู่หน้าจอนี้เลยนะคะเมื่อสักครู่ข่าวเย็นพูดกันไปแล้ว
จากนั้นทั้งคู่ก็ไปกระซิบที่รูปปั้นกุมารน้องก้าว
น้องก้าวเลิฟเนี่ยกุมารองค์นี้เลยนะ
ชาวบ้านเนี่ยบอกว่าน้องก้าวเลิฟนี่นะเคยให้โชคมาแล้วด้วย
เคยถึงขั้นที่ว่าถูกลอตเตอรี่ชุดนะ
รางวัลที่หนึ่งเหนาะเลยคุณคะสามสิบล้านบาทปีที่แล้วนี่เองนะฮะ
หลังจากนั้นค่ะพี่ไผ่เข้าไปกระซิบแล้วก็บอกว่าขอให้มีงานมีเงินเข้ามาเยอะอีกครั้ง
ขอให้โรคโควิดหมดไปเร็วที่สุดนะคะจะได้ทำงานกันอย่างเต็มที่
ส่วนเรื่องของโชคลาภเป็นเพียงแค่ส่วนประกอบเท่านั้นเอง
ทั้งนี้พอไปสำรวจที่แผงลอตเตอรี่
ปรากฏว่าโอ้โหแน่นอนจ้า
เลขตามธนบัตรที่พี่ไผ่ไปเปลี่ยนมาจากหน้าตักของพระเงินพระทองอะ
แล้วก็หกหนึ่งอะไรเนี่ยนะตามเลขธนบัตรที่ขึ้นอยู่เนี่ย
กว้านซื้อเกลี้ยงทุกแผงโอ้โห
เอาเป็นว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าหยิบมาจากหน้าตักพระเงินพระทอง
แต่เราไม่ต้องไปเทหมดหน้าตักนะคะขยันทำมาหากินค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะทางที่เราจะรวยได้ก็ต้องทำมาหากินอย่างที่เชอรี่บอกนะคะ